ทีมงานเขาตั้งใจเลือกมาให้กับสองสาวข้างผม

แล้วก็เลือกให้กับคนที่กลัวตุ๊กแก่
บางทีก็อยากถามไงว่าถามมันก่อนไหม

เป็นความรักความห่วงใยระหว่างคนกับตุ๊กแก

เอาไปดูมันมีชื่อว่าเจ้านุ่มนิ่ม

นะกับตุ๊กแก่ตัวหนึ่งที่มีจุดสีส้มนี่
เริ่มเห็นหน้ามาแล้วนะฮะน้องซันเดย์เดินทางมาถึงจุดนี้แล้ว
จุดที่นางจับตุ๊กแกได้คุณแม่ว่าอย่างนั้น
จุดไหนคะคุณแม่ จุดนี้ หลายคืนก่อนเขาบอกว่า
คุณแม่ไปเจอตุ๊กแก่มันนอนหงายท้องอยู่
คิดว่ามันตายก็เลยหาที่คีบไปคีบมันจะไปฝังดิน
พอคว่ำมันกลับมาเอ้ามันยังหายใจอยู่นี่นะอดไม่ได้ฮะ
ก็เลยพาตุ๊กแก่เข้าบ้านไปวางไว้ในที่ปลอดภัยดูสิ
บนทิชชู่เหรอเออมันอ่อนแรงแบบนี้จุดส้มน่ารักทีเดียวนะฮะ
วันรุ่งขึ้นเขาบอกว่าตุ๊กแกยังไม่ตาย
ก็เลยป้อนน้ำป้อนอาหารเม็ดแช่น้ำให้มันกิน
ตอนแรกยังไม่กล้าจับเพราะทั้งสองคนกลัวตุ๊กแกมากกลัวเหลือเกิน

เขากลัวทั้งแม่ทั้งลูกแต่แต่เวลาผ่านไปเอ๊ะความใกล้ชิดความผูกพัน
ค่อยเกิดขึ้นเริ่มมีการตั้งชื่อตุ๊กแก่คือเจ้านุ่มนิ่ม
เพราะตัวมันนิ่มหน่อยนะฮะนุ่มนิ่มลอกคราบ
นี่คงเป็นเหตุผลที่นุ่มนิ่มดูอ่อนแรง
ถ้าเกิดว่าลอกคราบเสร็จแล้วนุ่มนิ่มแข็งแรงขึ้น
และสุดท้ายเวลาแห่งการจากลาอาจจะใกล้เข้ามาอีกครั้ง
อันนี้คุณแม่เขาโพสต์นะครับผมไม่ได้พูดเองนะ
แม่ลูกสองคนนี้ได้แต่ดูแลตุ๊กแก่ตัวนี้ให้เต็มที่และดีที่สุด
สุดท้ายเนี่ยความขยักแขยงมันหายไปกลายเป็นความห่วงใยแทน
เรื่องราวนี้คุณผู้ชมพอเขาโพสต์ไปนะมันกลายเป็นเรื่องราวที่คนในโซเชียลแชร์ไปเยอะมาก
มีคนเข้าไปชื่นชมความกล้าหารความมีน้ำใจต่อสัตว์ร่วมโลกของแม่ลูกสองคนนี้
พลังความรักความเมตตาความปรานีของแม่ลูกคู่นี้มันชนะความกลัวและความขยะแขยงได้
คุณลืมตาก่อน จบแล้ว อันนี้เป็นหน้าตาเจ้านุ่ม จบยัง
ฝากคุณรัชพร คุณรสลินและคุณผู้ชม อากล้องจับ มาที่ คุณรัชพรไปแล้ว ฮะไปแล้วครับ ไม่ เอาไปยัง ไป ไปยังไปแล้วนะ ไม่ไหวจริงๆ น้ำตาจะไหลแล้วพูดจริงๆเลยอะมาฝาก กันแบบนี้แต่เช้าเลยเหรอคะ ฝากแต่เช้าเผื่อคุณจะเปลี่ยนใจ